คุณผู้ชมคะเราได้นำเสนอเรื่องของหนุ่ยหน้าลาย

หนุ่ยหน้าลายเนี่ยเขามีรอยสักบนใบหน้า
เป็นลูกของสมคิดพุ่มพวงลูกชายแท้เลยค่ะ

ก็มีข่าวออกมาว่าหนุ่ยหน้าลายพ้นโทษออกมาจากคุก

ทีนี้หนุ่ยหน้าลายเขามีพ่อบุญธรรมค่ะ
แล้วพ่อบุญธรรมเนี่ยก็มีการพยายามโพสต์
ตามหาลูกบุญธรรมบอกว่าอยากให้ออกมาเจอพ่อนะคะ
ล่าสุดค่ะหนุ่ยหน้าลายติดต่อพ่อบุญธรรมมา
พ่อบุญธรรมคือใส่เสื้อสีแดงอมชมพูมีผ้าพันคอลายนี่แหละค่ะ

ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับนายจาตุรงค์พุ่มพวงหรือว่าหนุ่ยหน้าลาย
ซึ่งเป็นลูกชายของนายสมคิตฆาตกรฆ่าต่อเนื่องหกศพเนี่ยนะคะ
ก็บอกมีใจความบางช่วงบางตอน
บอกว่าอยากให้แชร์ข้อความนี้ไปให้ถึงจตุรงค์พุ่มพวง
ลูกบุญธรรมของพ่อครูตะวันหรือว่าครูหน่อง
อยากให้กลับมาหาอยากให้กลับเนื้อกลับตัว

ทีนี้ค่ะเรามีโอกาสได้ไปคุยกับครูหน่อง
หรือว่านายเพชรสยามเจนหัดนามเสนาอายุห้าสิบสี่ปี

บอกว่าขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์โพสต์ให้
หนุ่ยได้อ่านและติดต่อพ่อบุญธรรม

ตอนนี้หนุ่ยบอกว่าอยู่ในที่ปลอดภัย
ให้เวลาหนุ่ยได้คิดได้รวบรวมกำลังใจสักระยะ
หนุ่ยได้อ่านทุกคอมเมนต์ที่ทุกท่านได้ให้ข้อคิด
ได้ให้กำลังใจและให้อภัยกับหนุ่ยที่เคยผิดพลาดไป
ครูหน่องในฐานะที่เป็นพ่อบุญธรรมของหนุ่ย
ขอกราบขอบพระคุณชาวโซเชียลและทุกคน
เพื่อให้เขาได้กลับมาเป็นคนดีของสังคมอย่างแท้จริง
นี่ค่ะ ครูหน่องเนี่ยก็โพสต์ข้อความยาวเลย

มีมีข้อความที่หนุ่ยหน้าไลน์เนี่ย
ได้คุยกับครูหน่องพ่อบุญธรรมผ่านทางแชทในเฟซบุ๊ก
ซึ่งเขามีการเปิดเผยด้วยนะคะอันนี้ก็มีการวีดีโอคอลคุยกัน

ใช่ดูสิคะคือครูหน่องเนี่ย
แชทไปถามว่าแล้วทำไมถึงกลัวคนว่าให้ที่พักครับ
แล้วหนุ่ยก็บอกว่าแกให้ตังค์มาสองพัน
ผมกลัวเขาคิดแบบนั้นไม่อยากให้คนอื่นซวยไปด้วย
ครอบครัวแฟนผมเขารักผมมาก
ถ้ามีใครอยากสัมภาษณ์ก็ติดต่อมาครับ
นี่นักข่าวหลายช่องพยายามจะติดต่ออยู่นะคะ
แล้วครูหน่องก็บอกว่าพ่อจะหาทางช่วยลูก
ให้สังคมเข้าใจลูกลูกเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่พ่อโพสต์สิ
ไม่มีใครซ้ำเติมลูกเลยทุกคนให้กำลังใจลูก
ทุกคนอยากให้ลูกเริ่มต้นชีวิตใหม่มีชีวิตและมีอนาคตที่ดี
แล้วข้อความสุดท้ายที่หนุ่ยเขาตอบกลับกับครูหน่อง
พ่อบุญธรรมกลับมาเขียนบอกว่า
ผมโตมากับพ่อหมายถึงครูหน่องที่เป็นพ่อบุญธรรมนะคะ
ไม่ได้โตมากับสมคิดเนี่ย ประโยคนี้คุณผู้ชม

คือตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนอยู่ในที่ปลอดภัยก็ให้เวลา
แล้วเขาได้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีของสังคมต่อไป
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผูกพันกับสมคิดนะ
คือเขาบอกแล้วไงว่าก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็ก ใช่ครับ